ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรายังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะที่บอกว่าอยู่ดีมีไฟไหม้เกิดจากอะไรก็ไม่รู้
บ้านสี่หลังหลังที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็ไหม้กันมาเป็นเดือนเดือนละ ไม่มีสาเหตุไม่รู้เกิดจากอะไร
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ปักหลักอยู่นะสองครั้งห่างกันสักประมาณสี่สิบห้านาทีช่วงเย็นๆบ่ายสาม สี่โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ต่อวันนี้ไม่ต่อมีอีกหนึ่งจุดแต่คราวนี้พิเศษเพราะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วย ภาพนี้เลยค่ะ
แสดงว่ามันจะเห็นก่อนไหม้ อยู่ดีๆเนี่ยมันไหม้เลยแล้วภาพจับไว้ได้แบบนี้เลย ไม่มีคนไปจุดอะ เออ คือเมื่อวานที่มีสองจุดเนี่ยคือคนวิ่งมาบอกไหม้ แล้วแล้วก็วิ่งไปดูกัน เอากันเคลียร์ๆไปเลยว่าอยู่ดีๆมันลุกไหม้เองจริงๆ ใช่ แต่อันนี้คือเห็นภาพ ทีนี้มีเจ้าหน้าที่ของทางกรมควบคุมมลพิษเขาลงพื้นที่

ผ้าแล้วก็ไฟค่อยๆลุกไหม้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณระวีการแก้ววิจิตรอยู่ต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะก็บอกว่าตรวจสอบคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ นาทีก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยย้อนไปประมาณยี่สิบนาที จนถึงเวลาที่ไฟไหม้คือ แปดนาฬิกาหกนาที มันเป็นอย่างที่เหเออ ครับ็นเลยคือมันก็เป็นภาพแบบนี้ปกติไม่
มีอะไรไม่มีคนอะนึกออกมาเพราะถ้าคนจะจุดเนี่ย
ก็กล้องนี้จะ ปกติจะตั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วคราวนี้เมื่อวานไฟดับใช่ไหมที่นักข่าว
ว่าไฟดับที่ รถชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ผมก็เลยเซตตั้งแต่เจ็ดโมง เซตกล้องตั้งแต่เจ็ดโมง
ก็ตื่นนอนมาก็เซ็ตกล้องเลย แล้วก็ตั้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่า
ตอนนั้นผมอยู่ที่ข้างหลังบ้าน
ก็หน้าบ้านกับหลังบ้านห่างกันประมาณเกือบประมาณห้าสิบเมตรครับ
คือตอนนั้นผมล้างแก้วอยู่ ไม่รู้ด้วยว่าเกิดเพลิงไหม้
ได้ยินบ้านข้างเรียก ได้ยินเสียงเรียก
ผมก็นึกว่าไหม้หลังนู้นผมก็วิ่งไปดู
พอวิ่งขึ้นมามันกลายเป็นหลังเรา
ก็เลยเอาน้ำดับ ครับเราพูดให้เขาช่วย

ก็เห็นเลยครับเห็นว่ามันมีว่ามันติดอยู่ในกล้อง

อันนั้น ลงมาดูยังไงบ้าง
นั้นผมไม่สนใจแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริง
เขาจะคอมเมนต์อะไรก็อันนั้นมันเรื่องของเขา

เขาก็อยู่แต่ส่วนของเขาก็อยู่ในกรอบของเขา

คือเขาไม่เคยมาลงพื้นที่เขาไม่เคยมาเห็นกับเรา
ที่ผมอยากจะให้เขาลงมาดู
อยากรู้ลงมาดูเลยไม่ใช่แบบคอมเมนต์แต่ใน อยู่ในพื้นที่ตัวเอง
ครับอยากให้ลงมาที่พื้นที่ที่เราอยู่
ก็มีกรณีที่นักวิชาการออกมาวิเคราะห์ไงคะว่าน่าจะเป็นฝีมือมนุษย์
เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าลงมาดูให้ลงมาดูในพื้นที่จริงจะดีกว่า
ช่วง สิบเอ็ด โมงค่ะคุณผู้ชม นายมานพบุญแจ่มผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมมลพิษ
ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกระยองก็นำเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษไปตรวจสอบเลยนะคะ
แล้วก็เก็บข้อมูลจากเจ้าของบ้านรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วย
ก็เก็บตัวอย่างดินนะคะแถวบ่อบาดานบ่อแรกก็นำไปตรวจสอบเพิ่มเติม
จากนั้นเนี่ยก็นำเครื่องตรวจวัดไอระเหยสารเคมีรอบบ้าน
ปรากฏว่าไปเจอสารฟอสฟินอยู่ในอากาศสามครั้งนะคะ
จุดที่เจอคือหลังบ้านของบ้านหลังแรกอะค่ะอยู่ใกล้กับโรงรถ
แล้วก็ใกล้กับบ่อบาดานเบาะที่สอง
ค่าความเข้มข้นของสารอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เจ้าหน้าที่ควบคุมมลพิษเขาบอกแบบนี้นะคะว่า
ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยปริมาณที่ตรวจเจอ
ยังไม่มีโอกาสที่จะติดไฟได้
ต้นเหตุของสารฟอสฟินจะมาจากอะไรก็ได้ค่ะ
แต่ต้องมาในรูปของสารฟอสไฟล์
แต่สารฟอสไฟล์ก็จะมาในรูปของฟอสฟินได้

โรงงานอุตสาหกรรมก็จะเอามาใช้ในแง่ของสารรมควัน
พอนำไปหยดน้ำก็จะเกิดไฟขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้เขารีเซตเครื่องใหม่
ตรวจสอบหาสารฟอสฟินแถวรอบตัวบ้านนะคะนอกบ้าน
ปรากฏว่าไม่เจอพอรีเซตเครื่องใหม่มันไม่เจอแล้ว

แต่จะติดยังไงยากน้อยขนาดไหน
ยากมากยากน้อยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ

เจ้าของบ้านเคยเล่าก็คือเคยขุดบ่อบาดาน

ลึกด้วยสี่สิบเมตรกับหกสิบเมตร

ก็เลยคาดว่านี่แหละจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ปริศนาหรือเปล่า

เจาะลงไปในดินบริเวณใกล้กับบ่อบาดาน

พบค่าความเข้มข้นของสารอยู่ที่

เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษบอกว่า
เป็นสารที่ทำให้เกิดไฟได้เช่นกัน

บ่อที่สองซึ่งอยู่หลังบ้านใกล้โรงรถ

มันก็ค่อยลดลงเรื่อย

ใส่ขวดแก้วที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปละลายในขวด
เพื่อรอดูว่ามันจะมีสาร

เดี๋ยวต้องรอผลทางห้องปฏิบัติการด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังตรวจสอบเพิ่มเติม

พอตรวจนะคุณเขียนมาสอนเครื่องตรวจมันส่งเสียงทันทีเลย ปุ๊บปุ๊บเลย แล้วก็พบสารฟอ
ซึ่งมันเป็นค่าในจุดที่เกินค่ามาตรฐาน
แล้วก็เป็นสารตัวเดียวกับที่เจาะดินลงไปก่อนหน้านี้แล้วเจอ
อ๋อ มันเตือนขึ้นมา เจ้าหน้าที่บอกว่า อันนี้มันน่าสนใจ
เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำให้เกิดความร้อนมาก

แต่ถ้าเอาให้ชัดเดี๋ยวรอกรมควบคุมมลพิษยืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อน
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมจังหวัดจันทบุรีเขาก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เจอไฟไหม้ปริศนานะคะ
เขาก็มีเงินช่วยเหลือเยียวยาของทางจังหวัด
ทีมข่าวของเรายังอยู่ต่อค่ะยังอยู่
วันนี้อากาศก็ร้อนเหมือนกันบ่ายก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ยังอยู่ต่อว่าพรุ่งนี้จะไหม้อีกไหม
จุดไหนยังไงจะเจอสารอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า

เราเอาให้ชัดให้ได้ข้อสรุปจากพื้นที่แล้วครับ

ยอมรับว่าก่อนนั้นนี่มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่พัทธลุง
ใช่ค่ะแล้วก็พอมีการติดตั้งกล้อง

พอมามีเหตุที่บ้านนี้ที่จันทบุรี

เจ้าของบ้านบอกใครจะมาจุดไฟเผาบ้านตัวเอง

นักวิชาการแสดงความเห็นเขาบอกเขาก็กลุ้มเขาก็เครียด
คนหาว่าเขาเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมานะครับ
เราก็ลองสอบถามความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ
จากทางนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ

โดยคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปสอบถามอาจารย์สริญญาภัยสารสมบัติ
ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพ
คณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เพื่อให้ช่วยวิเคราะห์กรณีไฟไหม้ปริศนาที่เกิดขึ้นที่จันทบุรี
อาจารย์สริญญาบอกว่าโอกาสที่ไฟจะติดขึ้นเอง

เพราะมันไม่มีซอสหรือว่าตัวนำความร้อน
คือมันต้องมีออกซิเจนเชื้อเพลิงตัวนำความร้อนองค์ประกอบสามอย่าง
ส่วนที่เจ้าหน้าที่พบสารฟอสฟินหรือว่าฟอสฟอรัส
ซึ่งเป็นสารที่ติดไฟได้ง่ายหรือว่าไวไฟในพื้นที่บ้าน
จันทบุรีก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงในการเกิดไฟไหม้
ซึ่งสารตัวนี้อาจจะเกิดจากการหมักหมมต่างอย่างเช่นการหมักหมมของเสื้อผ้า
เปลือกผลไม้ที่หมักหมมเชื้อราแล้วก็ความชื้นเอาไว้เป็นเวลานาน
ซึ่งแก๊สพวกนี้มันเข้าองค์ประกอบเป็นเชื้อเพลิงได้
แต่ต้องมีตัวนำความร้อนมาทำให้เกิดไฟไหม้
ซึ่งไอ้ตัวนำความร้อนมันก็มาจากคนก็ได้หรือจากสิ่งอย่างอื่นที่ไม่ใช่คนก็ได้ แก๊สฟอสฟีนเนี่ยมันเป็นแก๊สที่ค่อนข้างติดไฟง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าในพื้นที่ มันมีการหมักหรือว่ามีการเอ่อเพราะว่าแก๊สฟอสฟีนมันคือเป็นแก๊สที่ได้มาจากกระบวนการหมักทางธรรมชาติ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะมีการทับถมหมักหมมกันของเปลือกทุเรียนหรือขยะหรืออะไรเงี้ยนะคะตัวแก๊สตัวเนี้ย
ก็จะมันก็อาจจะมีสะสมอยู่ในบริเวณนั้นได้นะคะ

ถ้าเกิดว่าเนื่องจากฟอสฟีนเป็นพวกฟอสฟอรัสอะเนาะ

มีต้นของประกายไฟขึ้นมา

โอกาสที่มันจะมีไฟติดมันก็เป็นไปได้
เหตุที่เกิดที่จันทบุรีอะค่ะ
โอกาสที่ไฟมันจะติดขึ้นเองก็เป็นไปได้
เป็นไปได้แต่ก็ค่อนข้างยากใช่ค่ะ
น่าจะมาจากซอสของประกายไฟ
เพราะว่าถ้ามันมีแก๊สที่มันติดไฟง่ายอยู่แล้วเนี่ย
ประกายไฟมันเกิดจากอะไรก็ได้

เป็นประกายไฟที่เกิดจากตรงไหนก็ได้
สายไฟหรือว่าถ้ามันมีไฟฟ้ารัดวงจร
มันมีประกายไฟอะไรอย่างนี้มันก็คือ ได้หมด
คือองค์ประกอบในการเกิดไฟไหม้มันมีออกซิเจน
ก็คืออากาศนะเชื้อเพลิงแล้วก็ตัวนำความร้อน

มันไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์อย่างเดียวก็ได้นะ
ยกตัวอย่างง่ายเวลาเราไปเติมน้ำมัน
คุณเขียนมาสอนที่ปั๊มเขาจะมีป้ายติดหน้ารถเราเลย
สูบบุหรี่ห้ามใช้โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้
เพราะบริเวณปั๊มน้ำมันมันมีแก๊สหรือว่าเชื้อเพลิงอยู่
ถ้ามันมีประกายไฟจากบุหรี่ไปสัมผัสเชื้อเพลิง

หรือว่ามีประกายไฟจากการประจุไฟฟ้าอะไรก็ได้

แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นอะไรอย่างนี้
เราหาความรู้เพิ่มเติมไว้ให้ก่อน นะคะ